มาดูอันนี้กันหน่อยค่ะเป็นแรงงานต่างด้าวยิงกันเอง

เรื่องการทำงานคุณผู้ชมไม่ลงรอยกัน
คนนึงเนี่ยบาดเจ็บกระสุนเนี่ยเฉียดกกหูแบบนี้เลยนะคะ
คุณค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจภูทรคูคศค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ตำรวจก็เลยพอรับแจ้งเหตุไปตรวจสอบค่ะในที่เกิดเหตุ
เจอชาวเมียนมาคนนึงชื่อว่านายแก้วยีอ่องอายุยี่สิบเก้าปี

แล้วก็เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีนี่คือคนเจ็บค่ะ
ส่วนคนเห็นเหตุการณ์ชื่อนางสาวจงรักเล่าแบบนี้บอกว่า
ตอนนั้นน่ะกำลังคุยกับเพื่อนรุ่นน้องอยู่ก็จะเดินไปกดเงินค่าแรงแหละ
สักพักเฮ้ยทำไมมันมีเสียงปืนปั้งดังลั่นเลย
หันไปตอนนั้นเห็นในแก้วอะล้มลงไปแล้วนะคะ
แล้วเห็นว่ามือปืนเอาผ้ามาคลุมอาวุธปืนก่อนจะเดินหนีไป
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยคนที่เขาอยู่ตรงในเหตุการณ์
เขาก็บอกว่าก็คือนายตำนานอายุ๓๒
เป็นชาวกัมพูชาคนงานด้วยกันนั่นแหละ

สาเหตุอาจจะมาจากเรื่องเกี่ยวความไม่ลงรอยกันในเรื่องการทำงาน
คือคุณจงรักบอกว่าเขาก็ผิดใจกันมาเล็กน้อยนั่นแหละฮะ

แต่ผู้ก่อเหตุบ่นแบบนี้
บอกเพื่อนคนอื่นชอบกินแรงเขา

อ๋อกับเพื่อนร่วมงานเขาทำงานด้วยกันเหรอหรือยังไง ใช่ทำงานร่วมกันแต่ก่อนอยู่ชุดเดียวกัน ตอนนี้เขาก็ย้ายเขาก็ขอแยกชุดไป เขามาแต่เช้าแล้วเขาชอบบ่นว่าเพื่อนๆไม่ช่วยเขาเลย ออกไม่ช่วยกันทำงาน
แต่เพื่อนก็ช่วยกันหมดเลยอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเอาเปรียบกันอย่างนี้เหรอ ตอนนั้นหนูไม่เห็นหนูยืนหันหลังเลยพี่ แล้วเขาก็ไป ครับ อ๋อยิงเข้าไปเลย
คือเนี่ยจากข้อมูลของคนที่รู้จักทั้งสองฝ่าย
บอกว่ามันเป็นปัญหาเรื่องเล็กน้อย

ปัญหาเล็กน้อยเอาปืนมายิงกันนะ

บอกสองคนเป็นช่างต่อเติมจริงกันศาสตร์นั่นแหละ

แล้วส่วนสถานที่เกิดเหตุเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรา

ก็คือนายตำนานสุดท้ายเอาปืนมายิงตัวคนเจ็บ
เดี๋ยวเก็บรวบรวมพยาหลักฐานนะคะสอบปากคำคนเกี่ยวข้อง
หาสาเหตุก่อนว่าเอ๊ะตกลงมันใช่ไหมไอ้เรื่องเล็กน้อย
แล้วตอนนี้ผู้ก่อเหตุนะคะหนีไปก็ต้องตามหาตัวให้เจอค่ะ
ที่สำคัญนะคุณคำถามเลยนะฝากถึงตำรวจด้วยเขามีปืนนะคะ
นะเรื่องนี้ต้องตรวจสอบนะคะ ครับ